ข่าวต่อไปที่จะเล่านะครับน่าจะสะเทือนใจคนที่รักสุนัข
ใครที่ฟังไปแล้วเนี่ยโอ้โหอาจจะรู้สึกว่ามันมีคนที่จิตใจโหดเยี่ยมขนาดนี้เลยเหรอครับ
จิตใจโหดร้ายมากนะครับทารุณกรรมสัตว์ หลายตัวด้วย ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยโอ้โหหัวใจแทบแตกสลายเลยนะครับ
เพราะหมาของเขาที่เลี้ยงเอาไว้แต่ละตัวเขาก็รักเขาก็ห่วงแล้วดูสภาพสิครับ
นี่เลยครับที่บ้านดอนระเบียงตำบลแม่ลำอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปพูดคุยกับเจ้าของสุนัขที่ถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมเลย
โดยสุนัขบางตัวอย่างที่บอกไปมีแผลถูกฟันด้วยของมีคมตรงไหนบ้างอะ
ลำคอก็มีบางตัวถูกฟันตามลำตัวบางตัวก็ถูกน้ำร้อนราดและบางตัวก็ถูกเฉือนนะ
ผมใช้คำว่าเฉือนนะเฉือนเนื้อบนอุ้งเท้าจนเป็นแผลลึกถึงกระดูก
จะเป็นเจ้าตัวนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวดู นี่ไงเห็นไหม น่าจะหนักสุด ไปถามเจ้าของนะครับนายทรงวุฒิหอมเย็นอายุห้าสิบหกปีเจ้าของสุนัข
เขาเล่าว่าเลี้ยงสุนัขไว้ทั้งหมดหกตัว ทุกตัวถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมครับ
ที่หนักสุดคือเจ้าลีโอนี่แหละครับที่ถูกเฉือนเนื้อบนอุ้งเท้า
อีกตัวหนึ่งคือเจ้าน้ำแข็งครับถูกตีจนตาบอดทั้งสองข้าง
ส่วนตัวนี้ก็หนักเหมือนกันเจ้าถุงเงินถูกน้ำร้อนราดลงไปจนหนังเนี่ยหลุดลอกออกมา
เขาเองนะครับเห็นสภาพสุนัขของเขาเขาก็รู้สึกสะเทือนใจ
แล้วทำไปเพื่ออะไรเพราะว่าสุนัขของเขาเขายืนยันว่าไม่ได้ดุร้าย
ไม่เคยไปกัดใครแล้วตัวเขาเองไม่เคยมีปัญหากับใครแต่ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วล่ะ
แล้วก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดถ้าหากเจอตัวเจ้าคนร้ายนะครับ
ใช่ หมามันพูดไม่ได้ แต่มันแสดงออกได้ทางสีหน้าสีตา
เห็นแบบนี้แล้วก็ฝากไปทางเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็จัดการกับคนที่มา ทำแบบนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด ค่ะ
หมาสัตว์นะมันก็มีหัวใจมันก็มีชีวิตมันก็รักชีวิตของมันนะคะ